ไปดูกันต่อนะภารกิจเรื่องของการหลบซ่อน

ขอโทษที่ฉันเก็บซ่อน
คืออย่างนี้เวลาเราจะทำอะไรมันก็ต้องค่อยทำ

เราไปดูกันหน่อยว่าภารกิจเนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่า
มีทั้งดนตรีวิ่งออกมาเป็นกระทิงป่าเลย

คือคุณพี่คนนี้เขาอยากจะแอบน้องหมาออกไปข้างนอกบ้าน
คุณก็รู้เวลาเปิดประตูทีไรน้องหมาจะมีอาการยังไง

โอ้ยย่องเบาออกจากบ้านไปแล้วอะค่ะ
แล้วคุณดูนะคุณชีสานะ
ตอนที่หมามันวิ่งออกมานะเนี่ย

ซ้ายขวาซ้ายสับขาสับขาซ้ายขวายังไงหลบได้แล้ว

อุ้ยอย่างนี้ทรงแรงว่ายังไงคะ

อยากให้มันวิ่งไปไหนไกลเดี๋ยวก็ต้องไปตามเก็บไกลแล้วโอ้โหยุ่งเลย เหมือนหมาเหมือนลูกบอลเลยไหม ตามเก็บ

เดี๋ยวไปอันตรายทั้งคนและคนอื่นทั้งหมาด้วย